ถ้าสมมุติมีพักหนึ่งแล้วมีแคนดิเดตนายก

สมมุติชื่อแคนดิเดตนายกคือพลเอกประยุทธ์อย่างนี้

ขอเน้นว่าเราจะต้องร่วมทำงานกับคนที่

เชื่อในประชาธิปไตย

ถ้าจะทำงานกับใครร่วมรัฐบาลกับใคร

ใช่ค่ะ พรรคต้องเป็นประชาธิปไตย

พรรคนั้นก็คือต้องมาจากประชาชน
ประชาธิปไตยคือการเอาประชาชนเป็นหลัก

พรรคการเมืองหรือแคนดิเดตของพรรคการเมืองเหล่านั้น

ก็จะเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง

และแก้ไขปัญหาให้ประชาชนก่อน

สมมุติถ้าตัดชื่อแคนดิเดตนายกไปเราก็ไม่รู้ว่าพักไหนจะเสนออะไรยังไง
ถ้าเพื่อไทยกับพลังประชารัฐร่วมกันได้ไหม

หาเสียงยังไงคือจริงๆแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว
ถ้าทุกคนตั้งใจทำงานให้ประชาชน
โดยการเลือกตั้งมาจากประชาชน

เพราะที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เลือกตั้งแบบเต็มรูปแบบ ครับเรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี